พวกเขาคืออาสากู้ภัยที่ทำหน้าที่ดำน้ำค้นหาศพ
คุณต้องไปเก็บอวัยวะของเขาให้ครบ ทำไมพี่ถึงเชื่อกันอย่างนั้นน่ะ ใช่ครับ
เพราะวิญญาณออกจากร่างเขาก็จะฝังอยู่ที่นั่นเลย
ในน้ำมีผีพราย
มีครับมันเป็นแบบเมือกลื่นนะครับ
ขึ้นมายันสองแขนเลยครับ ใช่ครับ มีแค่แขน
ก็เข้าไปค้นหาก็คือมันมองไม่เห็นอะ
ก็เดินไปเหยียบหม้อเป็นหม้อที่เหมือนหม้อแม่นาค
ที่เขาจับ วิญญาณถ่วงน้ำอย่างนั้นนะ นะ ใช่ ใช่

ผมก็หันไปดูแป๊บเดียวข้อมือหาย

พงนี้ ใช้มาแล้วกี่ศพ?

ก็ให้คนไปเอาทงอาจารย์มามาทำการปัก

ขึ้นต่อหน้าเลย เฮ้ย